คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของโครงการเราชนะกันหน่อยนะครับ
สำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
หรือว่ากลุ่มต่างที่อาจจะไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของการลงทะเบียน
โทรศัพท์มือถือของท่านได้ไม่ว่ากลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง
ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง
เมื่อเช้าก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยไปกันแต่เช้าเลยฮะ
บางคนนะคุณปู่คุณย่าคุณตายายไปตั้งแต่ตีห้า ไปยืนต่อคิวรอ
ถ้าธนาคารเปิดทำการเมื่อไหร่ปุ๊บจะมีเจ้าหน้าที่มาแจกบัตรคิว
แต่ปรากฏว่าโอ้โหมาแต่เช้าบัตรคิวบางที่ได้หกสิบคนเท่านั้น
แล้วคนไปรอเป็นร้อย
ที่เหลือคุณตาคุณยายบอกยังไงดีเดี๋ยวต้องมาใหม่ในวันพรุ่งนี้
ตาก็เหนื่อยนะยายก็เหนื่อยป้าก็เหนื่อย
ถูกต้องถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำว่าที่สาขาอื่นก็ได้
คุณตาคุณยายไปที่สาขาอื่นบางคนบอกว่าตายายไปไม่ไหวหรอกมันไกลเกินไป
แล้วถ้ากว่าจะไปถึงสาขาอื่นก็เต็มอีกนะฮะ
แต่ว่าใจเย็นนะครับเพราะว่าการที่กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน

เขาเปิดให้ไปที่ธนาคารตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์

แต่นี่บรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยสาขาบางปลาสร้อย
ริมถนนสุขุมวิทย์เขตเทศบาลเมืองชนบุรีจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็มีประชาชนต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปนะ
ย้ำเลยทุกท่านที่จะไปธนาคารกรุงไทยเอาบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปด้วยนะครับ
หลังจากนั้นท่านต้องไปรอหน่อยไปรอต่อคิวในการที่จะลงทะเบียนโครงการ
เราชนะนี่คุณโอ้โหยืนออกกันเต็มหน้าธนาคาร

แล้วก็เก้าอี้ที่เตรียมไว้คือธนาคารเขาเตรียมไว้เต็มที่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่เพียงพอเพราะว่าโอ้โหมีคนมาเยอะจริง
บางคนก็นั่งบางคนก็ยืนผู้สูงอายุบอกว่ายืนไม่ไหว
ก็ต้องยืนรอแล้วฮะคนพิการบางคนใช้ไม้เท้าพยุงไปยืนเข้าแถวแล้วครับ
บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความชุลมุนวุ่นวายสงสารคนแก่นะฮะ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่รับเรื่องมีสองคน
แต่ว่าประชาชนไปเป็นร้อยก็เลยบริการประชาชนได้ล่าช้าพอสมควรนะครับ
แล้วก็ต้องมีการชี้แจงการเข้าคิวต่อแถว
บอกว่าชี้แจงไม่ชัดเจนอันนี้เสียงของประชาชนเขาบ่นมานะครับ
ทำให้ประชาชนก็สับสนจะคิวไหนกันแน่อย่างไรนะฮะ
บางคนก็เริ่มที่จะไม่พอใจแล้วคุณก็ตำหนิโครงการนะฮะตำหนิรัฐบาลนะครับ
ที่ทำให้ขั้นตอนยุ่งยากแทนที่จะเยียวยาให้ทุกคนเท่าเทียมกัน
โดยไม่ต้องมาลงทะเบียนให้วุ่นวายแบบนี้
อันนี้ที่ชนบุรีนะก็เป็นเสียงสะท้อนมานะครับ
ไปที่สงขลาสงขลาก็เช่นเดียวกันบรรยากาศเหมือนที่ชมบุรีละคุณ

มีประชาชนแห่ไปรอลงทะเบียนตั้งแต่เช้าเลยฮะ
โอ้โหเนี่ยแล้วก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็โชว์โทรศัพท์ให้ดูนะว่า
มันเป็นรุ่นเก่ามันไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้เอาช่วยที
นี่เราดูที่กรุงไทยสาขาราชอุทิศที่หัดใหญ่นะคะ

คือเขาเปิดทำการตามปกติแหละคุณ

เออแต่ว่าที่เนี่ยที่ล่าช้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะคะ
เขาต้องให้บริการทั้งลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเราชนะ
รวมถึงลูกค้าคนอื่นด้วยไง
เขาก็ไปทำธุรกรรมทางการเงินไปฝากไปเบิกไปถอนอะไรอย่างนี้กันปกติ

ทีนี้บางคนเนี่ยต้องไปยืนรอคิวนะคะ

ว่าสามารถที่จะไปลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเราชนะได้

และที่สำคัญเจ้าหน้าที่เยอะกว่าสาขาย่อยอีก

เสียงสะท้อนคุณปู่คุณย่าคุณตายายบอกว่า
เดี๋ยวไปอีกที่ก็ต้องไปรอคิว
พอไปรอคิวเดี๋ยวไม่ได้รับบัตรคิวอีกนะครับ
ส่วนที่ธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล

แล้วก็มีประชาชนก็มารอจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุแน่นอน

คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีท่านหนึ่ง
คุณยายชวนศรีเผ่าโฮกชาวตำบลขุนทะเลบอกว่า
ก็ดีใจนะที่รัฐบาลช่วยลงทะเบียน
รับสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับ
เพราะว่ายายใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าแบบกดปุ่ม
มันไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับ
ก่อนหน้านี้อาศัยทั้งลูกหลานทั้งเพื่อนบ้าน
ช่วยดูหน่อยแล้วก็ช่วยพามาลงทะเบียนที่ธนาคาร
ร่างกายของยายก็แก่แล้ว
ยายก็เคลื่อนไหวลำบากต้องใช้ไม้เท้าค้ำเดิน
ก็อยากให้รัฐบาลอำนวยความสะดวก
ระบบช่วยเหลือผู้สูงอายุและคนจน

หรืออาจจะมีแบบเจ้าหน้าที่ธนาคารไปตามชุมชนไหม

เช่นเดียวกับคุณพี่พาริสาชัยแก้วชาวอำเภอดอนศักดิ์

เพื่อจะพาคุณแม่ก็คือนางวิมลชัยแก้วอายุหกสิบแปดปีเนี่ย
ต่อคิวรอลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย
ก็อยากให้รัฐช่วยเหลือให้อย่างทั่วถึง
ก็เขาบอกว่าอยากให้มันสะดวกมากกว่านี้
นะฮะ ใช่ค่ะ ข้อมูลทะเบียนราษฎร์มันมีอยู่แล้วอะค่ะ มันสามารถโอนเข้าไปได้เลยมันในเมื่อมันมีข้อมูลอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบ

จริงทางรัฐก็มีข้อมูลจากทะเบียนราชอยู่แล้วนะ
ก็ช่วยเลยได้ไหมมันจะได้ไม่ต้องลำบากแบบนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยดีไหมคะ
ที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะธนาคารกรุงไทย
ก็มีประชาชนไปลงทะเบียนเราชนะ
อย่างที่สาขานี้เนี่ยเขาจัดที่หอประชุมเทศบาลแม่ริม
คนไปรอคิวกันตั้งแต่ตีห้าคุณสืบสกุล
แล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็มาชี้แจงนะแจกบัตรคิ
แจกเป็นบัตรคิวแบ่งเป็นสี
อย่างสีเขียวเนี่ยเป็นบัตรคิวสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน

คือคนที่เคยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะแล้ว

แล้วพอเราก็ไปเจอคุณมาลัยเครือแก้วอายุสี่สิบแปดปี

บอกว่าการลงทะเบียนรอบนี้ชาวบ้านสับสนนะ

ดูสิฉันมารอตั้งแต่หกโมงเช้า
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาลงทะเบียนที่ไหน

ว่าให้ประชาชนไปที่ธนาคารกรุงไทย
ฉันก็ไปนั่นแหละไปรอแต่เช้าเลยจะได้ได้คิวแรก
แต่ปรากฏว่าเอ้าผิดสถานที่
มันก็เสียเวลาสิเพราะว่าต้องเดินทางมา
หอประชุมเทศบาลแม่ริมแทนไงคะ

เขารับประชาชนที่มาลงทะเบียนได้สองร้อยคน
ส่วนที่เหลือคนที่มาสองร้อยหนึ่งไปจนถึงแบบหลายร้อย
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าต้องมาลงทะเบียนวันพรุ่งนี้นะ

บางที่ก็บอกว่ารับได้แค่ห้าสิบหกสิบคนเองต่อวันนะฮะ

เรื่องของขั้นตอนต่างเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งนะฮะ
ซึ่งรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนางสาว
รัชดาธนาดิเรกก็ย้ำนะครับว่า
ประชาชนไม่ต้องรีบไปลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเราชนะที่ธนาคาร
วันนี้เริ่มต้นเป็นวันแรก สิบห้า กุมภาพันธ์
แต่ยังเหลือเวลาที่ท่านจะไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ
หรือว่าหน่วยบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ
ได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ย้ำนะครับ
คือสิบวันนับตั้งแต่วันนี้สิบห้ากุมภาพันธ์
จนถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ท่านยังคงลงทะเบียนได้นะฮะ
แต่สิ่งที่เราต้องย้ำคุณผู้ชมคือการจะไปธนาคาร
เพื่อไปติดต่อกับธนาคารกรุงไทยนะครับ
มันจะเป็นบัตรที่สำคัญอย่างยิ่ง
ในการที่ผมบอกเลยว่าขั้นตอนเมื่อท่านไปถึงธนาคารแล้ว
ท่านได้รับบัตรคิวแล้วท่านจะทำอย่างไรต่อ
ท่านกรอกข้อมูลนะฮะในเอกสารที่ธนาคารเตรียมให้
ระบบจะให้ท่านยืนยันตัวตน
และที่บอกว่าท่านต้องเอาบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไป
เพราะว่าจะต้องเสียบบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด
รหัสนี้สำคัญนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่าลืมรหัสหกหลักที่ท่านไปกำหนดไว้นะ
เพราะรหัสเหล่านี้ท่านจะต้องนำไปใช้
ตอนที่ท่านนำบัตรประชาชนไปใช้จ่ายที่ร้านค้า
หลังจากท่านได้รับสิทธิโครงการเราชนะแล้ว
ขั้นตอนที่สี่ของธนาคารก็คือถ่ายรูปใบหน้ายืนยันตัวตนของท่าน
และขั้นตอนที่ห้าเขาจะมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนกันอีกครั้ง
เมื่อลงทะเบียนเสร็จระบบตรวจสอบ
ท่านรอการตรวจสอบว่าท่านผ่านสิทธิ์
เงินจะเข้าสู่เหมือนบัตรประชาชนของท่านนะนะ

ที่กลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐเขาใช้บัตรคนจนในการใช้จ่ายใช่ไหม
แต่อันนี้กลุ่มนี้เงินจะเข้าบัตรเหมือนบัตรประชาชนของท่าน
รายสัปดาห์นะครับทุกวันศุกร์เริ่มโอนเงินวันที่ห้ามีนาคม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูนะกราฟิกในการโอนเงินของแต่ละกลุ่ม

สำหรับกลุ่มที่บอกไปกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
เริ่มโอนเงินวันที่ห้ามีนาคม
ส่วนกลุ่มต่างกลุ่มอื่นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสาม

กลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กลุ่มที่สองท่านที่เคยผ่านโครงการคนละครึ่ง คนละครึ่ง

แล้วท่านได้รับสิทธิ์ก็จะมีการโอนเงินตามนี้
แล้วก็กลุ่มที่สามคือกลุ่มนี้
ใช่ค่ะก็คือสังเกตว่ากลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สาม
เงินจะเริ่มเข้าวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าไปทุกสัปดาห์

คุณผู้ชมแคปหน้าจอตรงนี้เอาไว้ได้เลยนะคะ
คุณผู้ชมต้องดูเป็นขั้นเป็นตอนไว้นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ย้ำเตือนท่านเองนะ
สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ท่านจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน
แบบสมาร์ทการ์ดของท่านเนี่ยเอาเป็นหลักเลยนะฮะ
เวลาไปซื้อของที่ธนาคาร
ไม่ใช่ที่ธนาคารที่ร้านค้า
ร้านค้าเขาจะให้เอาบัตรประชาชนเสียบ
หรือว่าสแกนกับแอปถุงเงินของร้านค้า
นั่นแสดงว่าท่านใช้จ่ายได้แล้วแต่ท่านก็ต้องกดรหัสหกหลักเป็น
การยืนยันพินโค้ดเนี่ยเดี๋ยวจะจำกันไม่ได้ คือเราเตือนเลยนะ
ใช่ค่ะต้องจำตรงนี้ให้ได้ให้ดี
แล้วก็ใครที่บอกว่าบัตรฉันยังเป็นรุ่นเก่า
ไปทำได้ที่เขตที่อำเภอได้เลย
อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยนะคะ
อย่าให้หายโดยเด็ดขาดนะบัตรประชาชนของท่าน
เมื่อเงินเข้าแล้วรหัสของท่านอย่าบอกใครโดยเด็ดขาด
แต่เราก็กลัวเรื่องของการลืมแหละนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหากประชาชนมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่สายด่วน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการเราชนะนะคะ